สำหรับช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับ
กระทรวงคมนาคมก็ได้มอบของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่จะเดินทางในปีนี้
ด้วยการอำนวยความสะดวกเพิ่มรถเสริม
ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ขยายเวลาการเดินรถไฟฟ้า
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
กระทรวงคมนาคมคาดว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สี่ มกราคม สองพัน
จะมีประชาชนเดินทางรวม สิบหกล้านสองแสนคนต่อเที่ยว
แบ่งเป็นการเดินทางในกรุงเทพและปริมณฑล สิบล้านแปดแสนคนต่อเที่ยว
เดินทางระหว่างจังหวัดและระหว่างประเทศ ห้าล้านสี่แสน คนต่อเที่ยว
ปีนี้บริการระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มเที่ยวรวม เจ็ด วันที่ สองแสนเก้าหมื่นสองพันสาม เที่ยว
เฉพาะบขศเตรียมรถเสริมไว้มากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสาม เที่ยว
รถไฟใช้วิธีเพิ่มตู้และเพิ่มเที่ยวรถฟรีให้อีกสิบขบวน
จะขยายเวลาให้บริการคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม จนถึงเวลา สอง นาฬิกา
ทางพิเศษทั้งทางด่วนบุรพาวิถีและมอเตอร์เวย์
ยกเว้นค่าผ่านทางตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพัน
หมายของการอำนวยความสะดวกปีนี้จะเน้นให้มีระบบขนส่งสาธารณะเพียงพอ
ไม่ล่าช้าและไม่มีผู้โดยสารตกค้าง
อุบัติเหตุผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บบนโครงข่ายคมนาคมต้องลดลงร้อยละห้าเมื่อเปรียบเทียบกับปีใหม่ที่แล้ว
และที่สำคัญต้องไม่มีผู้เสียชีวิตจากขนส่งสาธารณะและทางพิเศษต่างๆ ขณะที่ระดับแอลกอฮอล์ต้องเป็นศูนย์
กระทรวงคมนาคมก็ จะดำเนินการทุกเรื่องนะครับในทุกวิถีทางเพื่อให้
ภาพครับ ส่วนการ
เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนบุคคล กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท
จะแนะนำเรื่องจุดเสี่ยงควบคู่ไปกับทางเลี่ยงทางลัด
เพื่อให้เดินทางสะดวกและถึงที่หมายอย่างปลอดภัยค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน